มีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่สรรเขื่อนในแม่น้ำ
แล้วก็เหมือนกับตั้งใจจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เธอก็ตะโกนกรี๊ดแล้วก็เหมือนจะกระโดดน้ำ
เจ้าที่เขาก็ไปไปเกลี้ยกล่อมไปพยายามพูดคุยให้เธอเปลี่ยนใจ

เนี่ย โอ้โห

แต่เห็นท่าไม่ดีดูเหมือนจะกระโดดแน่

จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณยี่สิบแปดปีนะคะกำลังจะฆ่าตัวตายจริง
คลุ้มคลั่งกรีดร้องอยู่แบบนี้ค่ะตัวสั่นตะโกนไล่คนที่จะพยายามไปช่วยอะนะ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมงนะคะแต่ไม่เป็นผล
ตามตัวแม่ของผู้หญิงคนนี้มาที่จุดเกิดเหตุเพื่อเกลี้ยกล่อมก็ไม่เป็นผล
เจ้าหน้าที่ก็เลยอาศัยจังหวะช่วงที่ผู้หญิงคนนี้เผลอตัว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บุกชาร์จตัวคือกอดเอาไว้เลยอะ แล้วก็ดึงเข้ามาก็ช่วยเอาไว้ได้สำเร็จนะคะ ครับ
ก็ยังคงส่งเสียงร้องแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยนะร้องจนเป็นลม
ร้องจนเป็นลมหมดสติไป เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสัพยาเพื่อทำการรักษานะคะ เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลบางหลวงจังหวัดชัยนาทนายทรงศักดิ์รื่นสอนคนนี้เป็นคนที่เข้าชาร์จตัวค่ะ ครับ
บอกว่าจากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโรคซึมเศร้า
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้ทะเลาะกับคนในครอบครัวการบุกเข้าชาร์จก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีท่าทีตอบสนอง
เจ้าหน้าที่คุยอะไรไปเจรจาอะไรไปเกลี้ยกล่อมอะไรไปไม่มีท่าทีตอบสนองเลย
คือไม่หันหลังกลับมามองเลย โอ้โหไม่หันมามองไม่สนใจเลยเจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าลักษณะแบบนี้คือไม่ได้ละ
มันไม่ได้การแล้ว ก็เลยกระโดดข้ามรั้วล็อกตัวจากด้านหลัง ครับ
พอมั่นใจว่าล็อกได้ไม่หลุดก็ดึงเชือกขึ้นมาดึงตัวขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วก็ส่งตัวผู้หญิงคนนี้ไปรักษา การช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ
ตัวเจ้าหน้าที่เองเขาบอกเขาก็เจ็บนะคือเจ็บหลังอะค่ะ
เพราะพอเข้าไปชาร์จตัวเกาะตัวเธอเอาไว้เนี่ยหลังเขากระแทกกับรั้ว
ช่วงที่เขาพยายามดึงช่วยกันกลับคืนมา ดึงมาปุ๊บหลังกระแทก
แต่ก็ดีใจที่ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ
กับญาติกับแม่กับพ่อมาแล้วก็ทำร้ายพ่อกับแม่นะ
นายกบอกถ้าเขาไม่หันกลับมาก็ชาร์จเลย
จังหวะแม่เขามา แม่เขามาปุ๊บเขาหวีด หวีดปุ๊บ เหมือนแบบ มัน
เสี้ยววินาทีครับพี่ ก็เลย
ตัดสินใจชุดเซฟข้างหลังก็ กระโดดข้ามกระโดดข้ามปุ๊บก็ล็อกตัวเลยครับว่าว่าไม่น่าจะหลุดมือแล้วนะแล้วชุดเซฟดึงหลังก็เลยโดนกระแทกราวสะพานหน่อยครับก็ปลอดภัย อาชีพผมกู้ชีพก็ช่วยชีวิตอยู่แล้วแต่อันนี้น่าจะใหญ่สุดในชีวิตที่ทำงานมาแล้วครับ
เจ้าหน้าที่บอกผู้หญิงคนนี้กรีดร้องตลอด
อยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว
แล้วตัวเขาคือเจ้าหน้าที่มีเชือกผูกที่ตัวเขาเอง

ใช่แล้วก็เจ้าหน้าที่ข้างหลังก็คอยพยุงดึงเอาไว้
พอคว้าตัวผู้หญิงได้ดึงเข้ามาก็เลยแบบกระแทกหน่อย